เราไปที่ชุมพรกันหน่อยคุณผู้ชมสถานบันเทิง
แน่นอนก็จะมีคนไปเที่ยวจะมีกลุ่มวัยรุ่น
แล้วก็มีกลุ่มคนที่เป็นนอกพื้นที่เข้าไปเที่ยวด้วย
คำเมนต์กันในผับด้วยความเมาผู้ชายทั้งคู่นะฮะ
แล้วก็ปิดร้านปุ๊บอีกฝั่งหนึ่งยกพวกไปหาซิว่า

ต้องการจะไปตะลุมบอลเอาถึงแบบให้เจ็บปางตาย
สุดท้ายไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยวครับแล้วก็มีภาพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับ
นอกเหนือจากคลิปคนตีกันเห็นแม่ค้าไหม

โอ้แม่ค้าคนนี้สุดยอดนะนะฮะ
คือจากคลิปเหตุการณ์เนี่ยคุณผู้ชมนะดูนะ
มันจะมีผู้ชายคนหนึ่งนุ่งกางเกงกางเกงยีน

รุมตะลุมบอลเตะต่อยกลางถนนนะฮะ

ผู้ชายอีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนก็ถูกรุมเตะอยู่ฮะ

ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็สายตาของแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวด้วย

ซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวนี่แหละนะฮะ

แต่ว่าแม่ค้าไม่ได้ยิงนะคะชูขู่เฉย

ข้ามไปตีกันอีกฝั่งนึง ไม่มีใครฟังไม่มีคนเห็นด้วย

เป็นอดีตทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน
ที่สี่สิบแปดหลังเกิดเหตุก็ไปแจ้งความที่

นายประสบโชคมากสุนันอายุยี่สิบสองปี

ผู้ถูกทำร้ายในคลิปก็เดินทางไปสอบประคำ
พิ่มเติมกับตำรวจสพเมืองชุมพร

สี่คนไปเที่ยวสถานบันเทิง

บ้านไปแล้วเขานั่งอยู่ยังไม่ทันสั่งก๋วยเตี๋ยวเลยครับ
กลุ่มวัยรุ่นมาจากไหนก็ไม่ทราบสิบกว่าคนครับขี่รถตามตามกันมา
หนึ่งในนั้นเขาบอกว่าเคยเห็นหน้าแล้วจำได้ว่าเป็นหัวโจกของกลุ่มที่มีชื่อว่า
ดอนใหญ่จอดรถปุ๊บเดินปรีเข้ามาหาเรื่องเลย
จากนั้นลูกสมุนสิบกว่าคนกรูเข้าไปทำร้ายครับ
ต่อยกันพยายามถอดเสื้อออกแล้วก็เอาขุบ
คือพยายามถอดเสื้อเอาคุมหัวเขาแล้วจะลุมตีเขา
ไม่ให้เห็นว่าใครตีเขาบ้างแล้วก็คือเขาเองก็พยายามดิ้นจน
เสื้อหลุดออกจากจกหัวเขานะแล้วสร้อยทองของเขาที่ใส่อยู่
สองบาทก็ขาดแล้วก็หายไปเหลือตกอยู่บนถนนเพียงครึ่งเส้นครับ
ส่วนเพื่อนอีกคนนึงก็วิ่งหนีไปได้ก็รอดไปนะฮะ
หลังเกิดเหตุก็แจ้งความแล้วแล้วก็โพสต์คลิปนี้
จนกระทั่งคู่กรณีที่เป็นหัวโจกติดต่อมาขอคุยหน่อย
เดี๋ยวจ่ายค่าเสียหายให้พร้อมกันนี้ยืนยันได้ว่า
ตอนที่เข้าไปเที่ยวในสถานบันเทิงนั้นไม่ได้มีเรื่อง
ไม่ได้คำเมนต์กันกับใครแน่นอนน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด
หรือว่าจำคนผิดมากกว่าครับ
พยายามถอดเสื้อคลุมหัวผม แล้วก็มันเหมือนกับว่ามันติดติดติดสร้อยติดอะไรอะไรไปด้วยเนี่ยมันกระชากไปมาไปเลย ผมก็ไม่ไม่รู้ไอ้จังหวะนั้นอะ

แต่ตัวเขาเนี่ยไม่ได้ไปคำเมนต์กับกลุ่มนั้นนะครับ
ทีนี้ก็เลยไปถามพ่อค้าแม่ค้าขายของ
ถามพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ติดกับร้านที่เกิดเหตุบอกว่า
ช่วงเกิดเหตุเขาก็ได้ยืนดูเหตุการณ์อยู่แหละเพราะว่าบริเวณนี้
กลางคืนเนี่ยวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยมันจะมี
เรื่องของการเปิดสถานบันเทิง
คนก็จะไปเที่ยวเยอะพอผับปิดปุ๊บก็จะมีการ

เลยก็กินให้มันแบบส่างนะเออเมามา
แล้วก็มักจะมีเรื่องชกต่อยกันเป็นประจำแทบทุกคืนแหละ

ใครมีเรื่องเขม่นกันก็จะตามมาหาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แหละนะ
ตีกันตรงนี้แหละทะเลาะกันบ่อยจนกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะฮะ

นักงานสอบสวนบอกว่าจะเร่งรวบรวมหลักฐาน
ทั้งคลิปวงจรปิดคลิปตามจุดต่างเพื่อออกหมายจับ
หมายเรียกกลุ่มผู้ก่อเหตุไปสอบประคำ

ส่วนผู้หญิงเจ้าของร้านที่คุณผู้ชมเห็นชักปืนออกมาขู่เนี่ย

ตอนนี้ประสานให้ตำรวจไปนำตัวมาสอบปากคำด้วย

แล้วก็จะมีการตรวจสอบด้วยว่า
คือกลายเป็นโดนตรวจสอบได้ว่า
ปืนที่เจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวนั้นถูกต้องหรือเปล่า

แล้วทำไมถึงเอาปืนออกไปขู่แบบนั้น

สำหรับแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวแต่ว่านี่คืออุทาหรณ์
สำหรับคนที่ไปเที่ยวครับนะครับ
บางทีความเมาแล้วก็มีการเพื่อนฝูงเยอะ
มันจะซ่ามันจะซ่าระวังนะ

หน้าก้มตาเต้นกันไปอย่าไปมองใคร